โบเมลดาค่ะเป็นนักแสดงมากความสามารถนะคะ
หน้าก็สวยหุ่นก็ดีการันตีหลายรางวัล
แต่มาเรื่องนี้เอ๊ะยังไงดีนะคะ
โบเมลดาค่ะออกมาเคลียร์หลังจากที่ชาวเน็ตเนี่ย
ราม่าแทนคุณขากรณีที่เจ้าตัวเนี่ย
สาขานักแสดงหญิงจากละครเรื่องดัง
แต่เอ้าทำไมไม่มีรายชื่อเข้าชิงรางวัลโทรทัศน์ทองคำนะคะ

งานนี้นักแสดงสาวก็ขอออกตัวเลยว่า
เข้าใจนะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่ส่งชื่อ
แล้วก็ดูความเหมาะความสมอะไรก็ว่ากันไป
ส่วนตัวเธอเองเธอบอกไม่ได้รู้สึกเสียใจหรือว่าเสียดายค่ะ
ก็จะพยายามพัฒนาฝีมือการแสดงให้มันมากขึ้นไปอีกค่ะ
เรื่องนี้มันก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ของทางฝ่ายนั้น
เราไม่สามารถไปคาดหวังอะไรได้นะคะ
นี่คือมันก็ต้องทำเรื่องนานพอสมควร
มันถึงจะได้มาหนูถึงได้เข้าชิงปีนี้อย่างนี้ค่ะ
แล้วก็พยายามทำผลงานให้เข้าตากรรมการ
เราก็พยายามทำทุกปีทำให้ดีขึ้นจนกว่าจะเข้าตาค่ะ
คือโบเมลาดานี่ความสามารถเธอมากจริงนะคะ
นอกจากว่าเธอเป็นไทยซุปเปอร์โมเดลแล้ว
ยังเคยออกอัลบั้มด้วยเป็นนักร้องเกอร์กรุ๊ปด้วยนะคะ
และนอกจากนี้ค่ะโบก็ฝากบอกไปยังแฟนคลับด้วยว่า
เดี๋ยวเดือนมิถุนายนนะจ๊ะเธอจ๋าเตรียมจัดแฟนมิตติ้งแบบจริงจัง
เพื่อตอบแทนแฟนคลับตามคำเรียกร้องมาเจอกันได้นะคะ
เออนะคะเอาก็เป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะช่วงวันเกิดอาจจะมี

อันนั้นคือใหญ่ อันนั้นคือจะจัดใหญ่เลยใช่ไหมคะ?
อาจจะไม่ยิ่งใหญ่เท่ากีฬาสีขนาดนั้นนะคะ
แค่จัดแบบว่าให้มันมีกีฬาอาจจะมีแบบนู่นนี่นั่นเพิ่มมาอย่างนี้ค่ะ

ใครที่รักโบเมลดานะห้ามพลาดเดือนมิถุนายนเขาจะจัดแฟนมีตนะจ๊ะ